ดิฉันยกให้คนนี้เป็นสาวสวยสุดแซ่บเหมือนกันค่ะ

ปล่อยมาจากผู้ชายแบดบอยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
เธอบอกว่าครั้งนี้กลับมาแล้ว

ว่าผู้หญิงชอบคนเลว เออชอบความท้าทายอะไรอย่าง นี้อะ สไตล์สไตล์ look bad boy อย่างนั้นนะ คะเห็นน้องเชอเบลบอกว่าเปิดใจอีกครั้งให้กับหนุ่มนอกวงการตอนนี้เปิดใจมาสองเดือน ชอบท้าทายอย่างเงี้ย เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวผู้หญิงชอบคนเลวนี่ไม่ดีนะอ๋อ เออ
แล้วนะคะ บอกว่าคนนี้เอาจริง ดูไปดูมาก็เหมือนจะ bad boy ไม่แพ้คนเก่านะ ก็เลยขอใช้เวลาสกรีนนิสัยใจคอมากขึ้นอีกสักหน่อยละกัน โอ้
รอบนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่หวั่นว่ารักจะช้ำอีกครั้ง

ก็ชอบแบบนี้หนูก็ต้องท้าทายไปเรื่อยนะลูกนะ
พร้อมยืนยันแบบมั่นตามสไตล์เธอว่า
ผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้า ต้องนางนี่แหละ
ก็มีคุยอยู่

ต้องดูไปเรื่อยเพราะว่ามันเหมือนเพิ่งเริ่มศึกษากัน

ก็เปลี่ยนนะคะจากมีสเปคมันก็ไม่มีด้วย
แล้วก็เรื่องเพราะว่าถ้าเอาตามสเปค
มันก็จะไม่ได้กระมวลสันดารตามที่อยากได้
คนนี้แบบมีแบดบอยเหมือนคนก่อนไหมคะ จริงๆก็

แต่ว่านิสัยไม่แบด
หนูก็นางเอกสายแสบอะพี่
จะเอาพระเอกใส่เรียบร้อยมาดูแลหนูนี่

ผู้ชายคงครับครับโอ๊ยอะไรเนี่ย

พอเราคุยแป๊บเดียวเรารู้ว่าแบบแนวนี้ไม่ใช่
เราก็ไม่ต้องแบบหลงไปนานหรืออะไรอย่างนี้
หรือคุยนานก็คือไม่ใช่ก็คือรีบเทรีบเท
นางเอก สองพันสิบเก้า ค่ะ พูดตรงๆ นางเอกสายแสบ

โอ๊ยอะไรอย่างนี้เออนะคะกราบใจนะคะ
ฉันได้ไอดอลอีกหนึ่งคนนอกจากแตงโมนิดา
เพราะว่ามีแฟนเด็กเชอเบลก็เป็นไอดอลของดิฉันนะคะ ตอบคำถามสไตล์ตรงๆ

เลิศผู้หญิงสมัยนี้นะคะ
น่ากลัวไหมล่ะคุณผู้ชมแต่เราสองคนไม่น่ากลัวนะคะ